เริ่มต้นด้วยการเปิดคลิปกันดีกว่านะครับ
เป็นคลิปแล้วก็เป็นภาพที่นักท่องเที่ยว
ไปถ่ายไว้ที่วัดป่าหลวงตามหาบัว

ก็เป็นสถานที่สำคัญที่ขึ้นชื่อเรื่องของการเลี้ยงเสือนะครับ

เขาก็อยากไปชมเสือตัวใหญ่ทั้งนั้น
แต่ว่าปรากฏว่าเกิดคลิปนี้ขึ้นมา

เป็นไงคุณลักษณะเหมือนเสือเขากำลังจะก้มลงไป
ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ดึงตัวขึ้นมา

คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่โดยนักท่องเที่ยวต่างชาติคนหนึ่ง

เสือวัดประเทศไทย

ที่เป็นผู้ดูแลเสือกำลังลากเสือตัวหนึ่งที่นอนแสดงโชว์อยู่

ให้เขาเชิดหน้าขึ้นหน่อย
แล้วก็ใช้มือทุบบริเวณใบหน้าของเสืออย่างจังนะครับ
ถึงแม้เหตุการณ์นี้จะเป็นเพียงเสี้ยวเวลาสั้น
แต่ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ล่าสุดมีผู้เข้าชมคลิปวีดีโอนี้ไปกว่า หก ล้านครั้งแล้วนะคุณ
โอ้โหแล้วเป็นชาวต่างชาติบันทึกเอาไว้ได้ด้วยนะคะ
ก็ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงถึงเรื่องนี้
บอกว่าทางวัดจะไม่ยอมให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกกับเสือ
พร้อมบอกอีกว่าการโพสต์คลิปร้องเรียนถึงเหตุการณ์เช่นนี้

คุณดูภาษาอังกฤษที่เขาโพสต์ไว้

แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องนี้มันถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์
เราก็เลยกำลังพยายามจะมาจัดการกับเรื่องนี้
ก็คือตอนนี้กำลังที่วัดเนี่ยนะคะกำลังทำหลาย ๆ ทาง
เพื่อที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางบวกมากขึ้น
จะลบภาพที่ไม่ดีนี้ออกไปซะนะครับ
แล้วก็ทางวัดเขาบอกว่าจะไม่ลบคลิปวิดีโอนี้
เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก

แล้วก็เผยแพร่ภาษาอังกฤษให้ชาวต่างชาติได้ทราบ
ก็ชี้แจงด้วยจะได้เข้าใจกันในภาษาที่เป็นสากลนะคะ

ทางด้านของนายอดีศรนุษย์ดำรงรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้เปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีบอกว่า

ทางกรมอุทยานกำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลเพื่อหาข้อเท็จจริง

อยากจะนำเสือออกมาจากทางวัดนานแล้ว

เรื่องของการนำเสือออกมาจากทางวัดเนี่ยนะครับ
ก็มีความพยายามอยู่นานมากแล้วนะครับ
แต่ก็ยังติดขัดปัญหากับทางเจ้าอาวาสอยู่
จึงไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ
แต่ก่อนหน้านี้มีข้อตกลงกันไว้ว่า

ถ้าหากกรมอุทยานไม่สามารถเอาเสือออกมาได้
ก็ขอให้ทางวัดดูแลเสือเป็นอย่างดีก่อน
ในช่วงที่กำลังดำเนินการกันอยู่เนี่ยนะครับ